อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันตามตัวช่วยกันหาเบาะแส
และช่วยกันประนามผู้ชายคนนี้หน่อย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่รู้ว่าสอบใบขับขี่ผ่านมาได้ยังไงนะคะ
ชนคุณป้าท่านหนึ่งที่กำลังเดินข้ามถนนบนทางม้าลาย
คุณผู้ชมดูนี่เห็นไหมคะ
คืออีกนิดเดียวป้าแกจะข้ามมาถึงฝั่งนี้แล้วอะค่ะ
มอเตอร์ไซค์ขี่พุ่งมาแล้วก็ชนเต็มจนป้าแกล้มกลิ้งเลย
น้ำใจไม่มีจิตสำนึกไม่มีเลย
ไม่คิดที่จะลงมาดูคนเจ็บ
แล้วก็พูดพร่ำทำเพลงอะไรอยู่ไม่รู้
ลักษณะเหมือนต่อว่าป้าแกด้วยซ้ำ ครับ
คลิปนี้เนี่ยนะคะเป็นคลิปกล้องวงจรปิดที่สามแยกโรมบำบัดน้ำเสีย
ถนนมิตรมัยตรีมุ่งหน้าออกถนนดินแดง
บอกช่วยส่องทะเบียนทีมันไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรเลย
อันนี้เพจเฮียเอามาลงด้วยนะคะ
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มลงพื้นที่ไปพบกับนายอำนาจ
ที่โพสต์คลิปต้นเรื่องนี้ไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ
เป็นลูกชายของคนถูกชนนี่แหละ
เขาเล่าบอกว่าแม่กำลังเดินข้ามถนน
จะไปเยี่ยมพ่อที่ป่วยติดเตียงอยู่ในแฟลต์ดินแดงกับพี่ชาย
เพราะว่าตัวเขากับแม่อยู่ปฐุมธานี
พอเกิดเหตุแม่ก็ไม่ได้ไปดูแลพ่อ
เพราะกลายเป็นว่าต้องมาบาดเจ็บซะเองค่ะ
พอเขาไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดจากเขตห้วยขวางนะ
โกรธมากตรวจสอบเลขทะเบียนก็เห็นไม่ชัดเจน

เพื่อที่จะได้ให้คนช่วยกันหาเบาะแสให้หน่อยค่ะ
ช่วงประมาณบ่ายโมงครับผม
แต่ณเวลาที่ชนก็คือเที่ยงห้าสิบแปด
ส่วนคุณแม่อาการของคุณแม่ก็จะเป็น
ฟกช้ำถลอกตามร่างกาย

ไอ้ตัวที่มันหาให้มันชัดเจน
ผมเพราะเราเราสอบใบขับขี่มา

ครับผม แล้วมองว่าที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจาก

ที่ว่าจะทำอะไรแล้วไม่ชะลอ

ผู้ใช้รถถนนมันต้องขับช้าอยู่แล้วพี่
ถ้าเป็นต่างประเทศทางมาลายเป็นที่ที่ปลอดภัย
ส่วนประเทศไทยอย่างที่เห็นนะครับพี่

ถ้าเป็นต่างประเทศทางม้าลายคือที่ปลอดภัย

ก็ดูกันเอาเองแล้วกันว่ามันปลอดภัยไหม
ตายคาทางม้าลายกันมากี่ศพแล้วก็ไม่รู้อะค่ะ

ตำรวจเองก็พยายามเร่งตามตัวคนร้ายที่ขี่หนีไป

มาดำเนินคดีลงโทษรับผิดให้ได้
ใครที่เห็นแล้วคุ้นหน้าค่าตา
หรือว่าจำได้หรือว่ามีเบาะแสอะไรเนี่ย